ที่หมู่บ้านริมคลองท่าแพอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านยังหวาดภาวะเจ้านาเดียจระเข้ยักษ์
คือชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นนะเห็นแล้วเห็นอีก

ตอนจะจับมันไม่เจอแต่ตอนที่แบบหวาดกลัวเอามันมา ไง มา
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งจับเจ้าจราเข้นาเดียให้ได้นะคะ
เพราะว่าชาวบ้านกลัวจริงเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
ผู้นำท้องที่ในตำบลปากภูนตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

แจ้งชาวบ้านให้เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็เวลาอยู่ในน้ำเนี่ย
ต้องระวังมากมากเลยระวังสัตว์เลี้ยงด้วยระวังเด็กด้วย
บางทีเด็กเล็กก็ไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำเห็นน้ำแบบนี้

ใช่แล้วบางทีไม่รู้ด้วยเหมือนมันหน้าตาเหมือนขอนไม้อะคุณ
โดยเฉพาะเส้นทางคลองท่าแพมุ่งหน้าออกสู่อ่าวปากพูน
เป็นเส้นทางออกสู่ทะเลค่ะ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ ทุ่งท่าลาดบอกว่า
จราเข้ในสวนสัตว์มีสี่ตัวแต่เมื่อวานนี้มันเหลืออยู่สอง
ชาวบ้านในหมู่แปดตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
เนี่ยมันเป็นทางไหลของน้ำพอดีเลยอะ
จากบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินแปดสิบสี่
มันเป็นเส้นทางมันเหมือนน้ำมันเชื่อมต่อกันกับสวนสัตว์นะคะ
แล้วก็มีคนเจอจอราเข้ยักษ์หลายครั้งค่ะ
อยากจะเห็นหน้าตาของเจ้านาเดีย
ดู โอ้โหนั่นแค่หางนะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้

คุณผู้ชมต้องบอกว่าขนลุกน่ากลัวจริง

ในสวนสัตว์มีอยู่ สี่ ล่าสุดเหลืออยู่ สอง
ดังนั้นหายไปสองและสองตัวมันอยู่ไหนล่ะจ๊ะ

เป็นเจ้าจราเข้ยักษ์นาเดียแน่

ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเตือนประชาชน

เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งไล่ล่าต่อไปนะคะ

เท่ารถบัสได้ไหมคุณ คือห้าเมตร
คือใหญ่มาก ถ้าเกิดเทียบกับโต๊ะนี้ก็

เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงนะคะ
ค่ะภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือเป็นภาพเก่า
เมื่อสองปีก่อนที่เป็นตัวจราเข้นะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าตัวหน้าตามันเป็นยังไง

เพราะเจ้าหน้าที่ยังไม่เจอยังจับไม่ได้

ต้องโตขึ้น ต้องโตขึ้นแน่ๆเอาใจช่วยเจ้า
ที่ให้จับได้เร็วแล้วก็นาเดียโผล่ขึ้นมาเร็วด้วยละกัน